เอาล่ะวันศุกร์แบบนี้เรามีเรื่องราวแห่งความสุข
เรื่องราวดีกันบ้างนะครับในช่วงของคนดีติดดาว
พาไปกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาฟรี
แต่ขอเถอะให้คนที่ไปกินเป็นคนชะลาคนพิการหรือว่าคนยากจน
เพราะว่าพี่เจ้าของร้านใจดีให้กินฟรีเลยนะฮะ
ใจดีแบบนี้เราต้องเผยแพร่เรื่องราวดีกันหน่อยนะครับ

วันนี้เราสองคนและทีมงานลาครับสวัสดีครับ

แม้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่หน้าตาน่าทานที่เห็นกันอยู่เนี่ย
เขาให้ทานฟรีค่ะคุณผู้ชม

จะมีที่ไหนให้ทานกันฟรี

เขาให้กินฟรีจริงค่ะ
แถมยังขึ้นป้ายหน้าร้านเด่นเป็นสง่า

คนชรา คนพิการไม่มีเงิน กินฟรี
โอ้โห อะไรจะใจดีขนาดนั้นน่ะ
เจ้าของร้านผู้มีจิตใจโอบอ้อมอารี
ก็คือพี่เคปรีชาเทียนถาวรวงคนนี้นี่เอง
โดยมีพี่เก๋ภรรยาคู่ใจ
คอยสนับสนุนและให้กำลังใจค่ะ
พี่เคบอกว่าตัวเองเพิ่งจะเปิดร้านมาได้ประมาณหนึ่งเดือน

แต่ด้วยความที่เป็นคนชอบทำบุญ
และเคยคิดว่าหากเปิดร้านอาหาร
ก็จะให้คนจนคนชราคนพิการกินฟรี
เป็นการช่วยเหลือให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกันได้อิ่มท้อง
ส่วนวัตถุดิบที่ใช้ก็เป็นลูกชิ้นปลาอย่างดี

ซึ่งปกติขายชามละห้าสิบบาทกันเลยทีเดียว
แต่พี่เคบอกว่าถ้าคิดจะให้กินฟรีทั้งที
ก็ให้เขาได้กินของดีไปเลย
เลยจัดหนักจัดเต็มไปเลยจ้า
พี่เคบอกว่าในแต่ละวัน
จะมีคนชราคนพิการคนจน
แวะเวียนกันมาทานทุกวัน
ซึ่งพี่เคก็บริการดุดลูกค้ากันเลยทีเดียว
ใจดีค่ะเขาก็เรียกกิน
แล้วเขาก็เนี่ยเขาก็ยกมาให้กิน

อยากขอให้เขาร่ำรวยมากค่ะ
ให้มีความสุขในครอบครัว
หลายต่อหลายคนมาถามว่าทำแล้วได้อะไร
พี่เคพี่เก๋ก็บอกว่าทำแบบนี้ไม่ได้อะไรหรอก

ที่เห็นคนที่เขาลำบากกว่าเราได้อิ่มท้อง
แค่นี้ก็ดีใจแล้วล่ะค่ะ
ก็มีความสุขอะค่ะที่ได้ให้

ได้ช่วยเหลือเขาด้วยค่ะในในส่วนหนึ่ง
ถ้าถ้าเรื่องเหมือนแบบว่า
ได้แบ่งปันเกี่ยวกับว่าเรื่องการกินการอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เหมือนว่าช่วยเขาได้ในส่วนตรงนี้

อิ่มท้องเราก็รู้สึกดีใจมีความสุข

รู้สึกว่าเขากินแล้วเขามีความสุขเขาหายหิวอะครับ
เราก็รู้สึกดีสบายใจรู้สึกว่าได้ช่วยไงครับ
ใจดีแบบนี้รายการรถปลดทุกข์ก็ขอชื่นชม
ให้พี่เคพี่เก๋เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวใจดี
เป็นคนดีติดดาวไปเลยค่ะ